กรณีที่ชาวบ้านนะครับที่ตำบลเสม็ดที่อำเภอเมืองชมบุรีเนี่ย
ก็ไปซื้อยาดองมาจากผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเร่ขายในชุมชน
แล้วก็มาตั้งวงสดยาดองนี้
โดยเขาบอกว่าเป็นยาดองสูตรพิเศษสูตรพิษดาร
แล้วก็สูตรเพิ่มกำลังวางชา
แต่ปรากฏพอซดกันไปแล้วนะครับ
ร่างกายอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงไปหมด
จนกระทั่งเข้าโรงพยาบาลแล้วก็มีผู้เสียชีวิตตอนนี้สองรายแล้วนะฮะ
ก็มีการคาดว่าไอ้ยาดองสูตรพิเศษสูตรพิษดารรากสามสิบ
และคางคกมันเป็นพิษของคางคกหรือเปล่า
ที่เขาเอาคางคกมาผสมเหล้าขาวแล้วเอามาดื่มกันหรือเปล่านะครับ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองชมบุรีได้ลงพื้นที่ห้องเช่าในซอยสถาพรตำบลเสม็ด
อำเภอเมืองชมบุรีนะครับเพื่อตรวจสอบเหล้ายาดองสูตรผสมคางคก
ที่ยังเหลืออยู่ในโหลยาดองเพื่อนำไปพิสูจน์
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีชาวบ้านที่ตั้งวงสดยาดองสูตรพิเศษนี้แล้ว
ก็เสียชีวิตสองคนนะครับแล้วก็มีอาการสาหัสอีกสามคน
อาการปกติสี่คนแล้วก็กลับบ้านไปแล้วสามคน
รวมทั้งสิ้นที่ตั้งวงสดยาดองสูตรพิเศษนี้คือ สิบสาม คน
แล้วก็ที่บอกไปคือล่าสุดตายสองคนนะครับ
โดยหนึ่งในผู้ที่ดื่มยาดองคังคกยาดองสูตรพิเศษแล้วก็รอดชีวิต
บอกว่าปกติยาดองของผู้ชายคนหนึ่งที่เขามาเร่ขายในชุมชน

ลุงนัทเนี่ยจะขี่รถจักรยานยนต์มาเร่ขายยาดองเลย
โดยคนที่ดื่มไปบอกว่าปกติยาดองลุงนัทจะมีรสชาติออกหวาน
แต่มาครั้งนี้นะลุงนัทบอกว่าเป็นสูตรใหม่
พอดื่มไปแล้วก็รู้สึกมันแหม่ง

ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงอ้าวชาลิ้นมีอาการเริ่มต้นเลย
เสร็จแล้วก็เริ่มชาแขนชาที่ขาหมดเรี่ยวหมดแรง
อาการหนักขึ้นเจ็บหน้าอกใจสั่น
ทีนี้แหละครับคนที่ตั้งวงสดยาดองลุงนัทก็เห็นท่าไม่ดีกันแล้ว
ก็บอกญาติกันญาติก็ต้องพาไปโรงพยาบาล
แล้วก็นำยาดองที่เหลือไปส่งให้หมอตรวจในเบื้องต้นด้วยนะครับ
ทีนี้แหละครับเมื่อวานนี้ทางคณะของคุณหมอนะฮะ
ที่รับตัวของผู้ป่วยทั้ง สิบสาม ราย แล้วก็สุดท้ายเสียชีวิต สอง รายเนี่ย
มาอยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรี ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวมานะคุณนะ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงกรณีนี้
หลังจากที่ได้มีการปรึกษากับศูนย์พิษวิทยาคณะแพทยศาสตร์
โรงพยาบาลประมาธิบดีนะครับก็บอกแบบนี้นะครับว่า
อาการของผู้ป่วยอาการโดยเฉพาะอาการผู้ที่สาหัส
คือมีภาวะหายใจล้มเหลวมีภาวะความเป็นกรดในเลือดสูงอย่างรุนแรง
ไตวายเฉียบพลันสารน้ำและเกลือแร่ในร่างกายไม่สมดุล
คนไข้จะมีอาการตาพร่ามัวเลือดเป็นกรดอย่างรุนแรง
เกลือแร่ในร่างกายไม่สมดุลนะครับแล้วก็มีพิษต่อสมองและเลือดโดยตรง
ใช่แต่ทีนี้ประเด็นคนก็ถามว่าเอ๊ะเอาแล้วที่บอกว่าคางคกมันเป็นพิษ
มันไม่เกี่ยวเหรอเรื่องนี้ค่ะทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ชี้แจงนะ
บอกว่าถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นพิษจากคางคกจริงเนี่ยมันจะต้องส่งผลต่อหัวใจ
คือคนไข้จะมาด้วยอาการที่หัวใจเนี่ยเต้นผิดปกติเต้นผิดจังหวะเต้นช้าหรือว่าเต้นเร็ว
อาการเกร็งอาการอาเจียนแล้วท้ายที่สุดส่งผลให้เสียชีวิตได้
ทีนี้อาการไม่เหมือนกับการได้รับสารเมทานอล นะครับคุณหมอก็เลยบอกว่า ใช่
เรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของพิษจากคางคกแต่ก็เตือนแหละว่าคางคกอะ
มันกินไม่ได้อยู่ดีอันตรายนะครับแต่คราวนี้ก็ต้องตรวจสอบให้มั่นใจ
ว่ามันเป็นสารจากเมทานอลหรือว่ายาดองมันมีการผสมเมทานอลไว้ด้วยหรือเปล่านะฮะ
ขณะที่เมื่อค่ำวานนี้นะครับก็ผู้เสียชีวิตที่เป็นชายอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
ทางญาติเองนะครับก็ได้มีการ จัดพิธีทางศาสนาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกคนที่เป็นผู้หญิงซึ่งถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตรายที่สอง
แล้วก็เป็นรายใหม่ล่าสุดทางแพทย์ก็ต้องตรวจแล้วก็ชนะสูตรกันต่อไป
รวมถึงให้ญาติก็จัดพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ